เรื่องของบอลไทยกันหน่อยครับพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่าจะมีเงินสนับสนุนให้กับ
ไทยลีกสองแล้วก็สามแน่ๆในฤดูกาลใหม่แต่ยอมรับว่าอาจต้องลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยของไทยลีกหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีเงินสนับสนุนให้นะครับก็ผลิตสัญญาแล้วก็
ให้ไทยลีกหนึ่งเนี่ยไปหาเงินค่าลิขสิทธิ์กันเองส่วนไทยลีกสองกับสามเนี่ย
ปอนเซอร์ยังมีของสมาคมอยู่บ้างนะครับก็ตั้งงบไว้แล้วอีกส่วนหนึ่งด้วย
แต่ยังไม่ได้ใช้ทีเดียวนะครับจะนำมาให้ทีมไทยลีกสองกับสาม
ได้นำมาแบ่งปันกันแน่แต่จะต่ำลงกว่าเดิมเพราะว่า
เงินสปอนเซอร์มีน้อยนั่นหมายความว่าทีมไทยลีกสองจากเดิมเคยได้สามล้านนะครับ
ดูการก่อนได้ล้านห้าอาจจะลดลงมาอีกครึ่งจากล้านห้า
ก็เหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทส่วนไทยลีกสามนะครับ
จากเดิมหนึ่งล้านฤดูการที่แล้วเหลือห้าแสน
คราวนี้นะครับก็อาจจะเหลือสองแสนห้า
ซึ่งระดูการที่ผ่านมาก็ยังได้เงินไม่ครบด้วยนะครับ
ส่วนเมืองทองเปิดตัว ห้า นักเตะใหม่นะครับสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลใหม่ครับ
นัทวัฒน์โทบันสงสุวิทย์ไปพรมราชทริสตองโดชงคตบีลง
แล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับที่หมดสัญญากับทางเลสเตอร์
แล้วก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ว่าจากการประเมินเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะกลับมาได้เร็วกว่าสามเดือนนะครับ
เมืองทองก็เซ็นไว้แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องกันมีฝีเท้าที่กลับเหมือนเดิม
การประชุมหารือลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดไทยลีกนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเริ่มกันประมาณสักสิบโมงได้นะครับ
ตัวแทนสโมสรสมาชิกไทยลีกก็ไปกันครบ สิบหก ทีมเลยไปประชุมที่โรงแรมพูแมนนะครับ
โดยมีคุณกรวีปริศนานันทกุลรักษาการ ซี อี โอ ไทยลีกเนี่ยนะครับก็อยู่ประชุมด้วยนะครับ
รวมถึงบริษัทแพลนบีมีเดียก็ช่วยกันหาทางออกนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็ตั้งคุณธัญวงศ์นาคตัวแทนจากโปลิศเทโรเป็นโฆษกคณะทำงาน
แล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเบื้องต้นจะไม่มีการขายลิขสิทธิ์เหมือนฤดูกาลก่อนๆ
แต่จะให้เจ้าที่พร้อมมาถ่ายทอดนะครับได้ลิขสิทธิ์ไปทั้งหมดเลยนะครับ
ตราส่วนแบ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สโมสรและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เจ้าที่มาถ่ายทอดสด
ซึ่งเป็นข้อสรุปเบื้องต้นก็ยังไม่เคาะในการตัดสินใจครั้งสุดท้ายอีกนะครับ